เป็นเจ้าหน้าที่ค่ะมาคอยดูแลความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว
เพราะเตือนกันว่าช่วงนี้แมงกระพรุนไฟเยอะเลยค่ะ
รุนสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วค่ะ
เราได้เห็นความรุนแรงของพายุไต้ฝุ่นหว่ามก่อที่พัดถล่มทั้งฟิลิปปินส์ทั้งเวียดนามแล้วอาจจะแอบตกอกตกใจนะคะ
ต้องบอกว่าบ้านเราถือว่าอยู่ในภูมิประเทศที่ดี
เพราะว่ามีประเทศอื่นคอยห้อมล้อมจากพายุต่างกว่าจะถึงบ้านเราเนี่ยความรุนแรงก็ลดลงไปแล้วนะคะ
โดยจากข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะเรามาดูกันค่ะว่าตอนนี้เนี่ยพายุลูกนี้ไปถึงไหนละ
วามกอตอนนี้เป็นโซนร้อนนะคะอยู่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง
แล้วก็มีความเร็วสูงสุดใกล้ศูนย์กลางอยู่ที่ร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง
เลื่อนมาทางด้านตะวันตกคือเวียดนามนี่แหละค่ะประมาณยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงค่อยมาค่อยมา
หลังจากนั้นนะคะก็จะอ่อนกำลังลงค่ะทิศทางของมันเนี่ยมันก็จะขึ้นไปทางอ่าวตังเกียนะคะ
ข่าวดีก็คือว่ามันจะมาช่วงค่ำวันที่สิบห้าไปแถบแถบเวียดนามค่ะ
และหลังจากนั้นข้ามคืนมาวันที่สิบหกสไลด์ศูนย์หายไปเลย
เนื่องจากว่าคุณผู้ชมสังเกตเส้นยึกยือสีน้ำเงินนี้นะคะ
มันเป็นเส้นความกดอากาศนะคะซึ่งก็คือความกดอากาศเท่า
ถ้ายิ่งสูงเท่าไหร่ยิ่งหนาวอย่างตอนนี้พันสิบสี่ปกคลุมพันสิบหกปกคลุม
เหนือตอนบนอีสานตอนบนเริ่มหนาวเริ่มเย็น
ความเย็นนี่แหละค่ะมันก็ไล่พายุคือลดกำลังความรุนแรงของพายุได้ลดลง
ดูให้ชัดเจนชัดเจนจากโมเดลนี้นะคะจะเห็นว่า
พื้นที่สีขาวสีเขียวอ่อนสีตุ่นเนี่ยนะคะ
เริ่มแผ่ลงมาใกล้ใกล้ภาคเหนือของไทยมากขึ้นเรื่อยแล้วนะคะ
ก็จะทำให้อากาศเย็นเนี่ยแผ่เข้ามาไล่พายุออกไปลดความรุนแรง
แต่คุณผู้ชมต้องสังเกตภาคใต้ค่ะตอนนี้ภาคใต้น่าเป็นห่วงนะคะ
เพราะว่าฝนจะตกเยอะแล้วก็จะมีโอกาสเกิดน้ำท่วม
เพื่อให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพทิศทางของพายุหว่ามก่อลูกนี้นะคะ
ตอนเนี้ยมันอยู่ประมาณทะเลจีนใต้ตอนกลางเดี๋ยวสักวันที่สิบห้า
มันจะไปแถบแถบเวียดนามอ่าวตังเกียนะคะแล้วสักหน่อยอ่อนกำลังลง
เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแล้วก็ศูนย์สลายหายไป
อาจจะได้รับผลกระทบต่อประเทศไทยตอนบนอย่างบึงกาฬสกลนคร
นิดหน่อยเพียงเท่านั้นต้องตรวจสอบข้อมูลเป็นประจำ
เพราะบางทีวันนี้เราคาดการณ์อีกไม่กี่ชั่วโมงเปลี่ยนอีกแล้วนะคะคุณผู้ชม
แต่สิ่งที่ต้องเฝ้าระวังคือภาคใต้ค่ะตอนนี้น่าเป็นห่วง
เพราะว่าคลื่นค่อนข้างสูงทั้งฝั่งอ่าวไทยแล้วก็ฝั่งอันดามันด้วยนะคะ
เนื่องมาจากลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่แผ่มานะคะ
ก็ส่งผลให้บริเวณดังกล่าวเนี่ยมีฝนตกหนักเลยล่ะค่ะ
สำหรับตอนบนของประเทศก็คือภาคเหนือภาคอีสานภาคกลาง
รวมถึงภาคตะวันออกด้วยระยะนี้ลมแรงอากาศเย็น
บางพื้นที่หนาวแล้วโดยเฉพาะยอดดอยยอดภู
เฝ้าระมัดระวังเรื่องของสุขภาพแต่ว่าขณะที่ภาคใต้
ฝั่งอ่าวไทยฝนตกเยอะเลยนะคะร้อยละแปดสิบของพื้นที่
คลื่นสูงเลย สองถึงสาม เมตรส่วนฝั่งอ่าวไทยก็ฝนตก
ประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่โดยมากทางตอนล่างของภาค
เรืองดเดินเรือช่วง สิบสองถึงสิบสี่ พฤศจิกายนก่อนส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศครบเลยค่ะ เช้าๆแบบนี้หนาวลมแรงสายๆมาแดดออกหน่อยนะคะตกเย็นอาจจะมีฝนโปรยๆลงมาเพิ่มความชุ่มฉ่ำ
แต่ว่าฟ้าวันนี้ก็สว่างกว่าเมื่อวานนี้นะคะ
ส่วนพรุ่งนี้เนี่ยนะคะก็น่าจะเคลียร์สกายคือฟ้าโปร่งโล่งดี
เพราะฉะนั้นก็ขอฝากแล้วกัน
สำหรับใครที่มีแผนนะคะจะไปท่องเที่ยวภาคเหนือดูแลสุขภาพ
ส่วนใครจะไปภาคใต้ระยะนี้ฝนตก

ถ้าใครเจอเนี่ยประถมพยาบาลเบื้องต้นใช้น้ำทะเลล้าง
หรือว่าเป็นน้ำส้มสายชูก็ได้นะคะ
เตือนภัยกันแบบนี้ทุกวันในรู้ก่อนร้อนหนาว
ฉันไปดูแลความปลอดภัยนักท่องเที่ยวก่อนนะคะ